ต่อกันอีกหนึ่งครอบครัวแล้วกันค่ะคุณกรคุณริต้า
เขาบอกเลยนะจ๊ะประกาศเลยจ้ะเตรียมจะมีลูกคนที่สองแล้วนะคะ
เอาสิ เอาสินะคะ
ล่าสุดเนี่ยคุณมัมริต้าเขาบอกเลยเตรียมเปิดอู่คนที่สองแล้วจ้า
ลิต้าเนี่ยบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าตอนนี้อยู่ในโหมดเตรียมตัวค่ะ
ก็มีทั้งเรื่องการเตรียมร่างกายให้พร้อมดูแลเรื่องคิวงานต่าง
เอาเป็นว่าลงตัวเมื่อไหร่นะ เอฟ ซี น้องกวินนะคุณผู้ชมค่ะ
เตรียมตั้งด้อมน้องคนที่สองไว้ได้เลยจ้า
ต่อกันที่วันเกิดริต้าบ้างนะคะในวันที่ผ่านมานี่แหละ
ปีนี้ก็สี่สิบเอ็ดปีแล้ว ยังสวยอยู่เลย
วยมากคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสวยมากไม่ได้สวยธรรมดา
ริต้าบอกว่าปีนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ
เน้นการทำบุญไปทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่แถวแถมภาคเหนือ
อกจากนี้ค่ะก็ยังมีเซอร์ไพรส์จากคุณสามีด้วย

แต่ขออุบเรื่องของขวัญที่คุณสามีให้ค่ะ

เดี๋ยวคุณไปถามคุณกรละกันพี่

ปิดท้ายนิดนึงด้วยความน่ารักของน้องกวินนะคะ
ที่ล่าสุดเนี่ยบินไปประเทศเดนมาร์ค่ะ
มีความตั้งใจตั้งใจเลยค่ะ
จะให้น้องกวินได้เจอคุณตา
อยากให้คุณตานะได้เห็นความน่ารักของหลานค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณตาจะไม่อยู่แล้วเนาะ

แล้วก็พาไปเจอยาดลิต้าทุกคนเลยค่ะ
ที่เดนมาร์คทุกคนก็เอ็นดูกวินมากเลยค่ะ

เพราะว่าเสียดายจริงที่ท่านไม่ได้มีโอกาสได้เห็นนะคะ
ยังไม่ได้เห็นลิต้าแต่งงานด้วยซ้ำ

ไม่ได้เห็นลิต้ามีมีครอบครัว
ก็บอกเขาค่ะก็อธิบายเขาว่า
อันนี้เป็นคุณพ่อของคุณแม่นะ
เป็นคุณตาของกวินนะวันนี้มาสวัสดีนะ
ท่านดูแลกวินจากข้างบนนะอะไรอย่างนี้
ก็พูดให้เขาฟังค่ะ อืมนะคะก็เป็นภาพความน่ารักของ